พาไปที่โคราชบ้างดีกว่า ดีค่ะ นครราชศรีมาที่นั่นมีเรื่องฮือฮา
เพราะว่าเขาเอาแห แหที่ใช้จับปลา เอาไปจับหมาซะอย่างนั้นน่ะ
ไหนจับหมาจริงเหรอ สรุปว่าได้หมาไหม ได้ฝุ่นก่อน ได้ไหมคะ
แล้วค่อยได้หมาแต่หมามันท่าทางแปลกนะทั้งสองคนดูไหม
ชิสาใบตองคุณว่าเป็นหมาพันธุ์อะไร ไม่แน่เหมือนกันหมากระป๋องหรือว่าหมาขวด หมากระป๋อง
หมาโหล ยังไงหัวมันครับคุณผู้ชมฮะหัวมันติด
หัวมันติดอยู่ในคล้ายกับกระป๋องที่มันเป็นกระป๋องใหญ่หน่อย

เอ้าก็ตามล่ากันอยู่พักใหญ่

สุดท้ายจับมันจนได้คือต้องรีบจับมาให้ได้เพราะอะไร
ชาวบ้านเขาบอกว่าหัวมันติดอยู่แบบนี้ประมาณสามวันแล้วนะ
ไม่ได้กินอะไรเลย สุดท้ายดึงออกมาจนได้ เอ้าพอดึงออกมาได้ปุ๊บ ออกแล้ว เยี่ยมเลย
ก็ให้มันกินน้ำกินท่ากินอาหารนะครับ
สงสารมันจริงเห็นแล้วสงสารเพราะว่าหมาเวลามันติดอยู่ในกระป๋องในที่ลักษณะคล้ายๆโหลแบบนี้
มันทำอะไรไม่ได้มันกินอะไรไม่ได้จริงๆแล้วดูมันลนลานมันกลัวมันยังมีอาการตื่นกลัวอยู่เลยนะครับมันลนลาน
งงเลยออกมาสว่างหายใจโล่งเชียว
เอ้าก็ต้องขอขอบคุณพี่กู้ภัยด้วยนะ
ทำทุกหน้าที่จริง คนก็ช่วยสิงสาราสัตว์ก็ช่วย จริง
ช่วยหมดเลยอะแบบโหต้องยกตำแหน่งฮีโร่จริงๆตัวจริงเสียงจริงให้กับพี่ๆแล้วปรบมือดังๆเลยนะคุณผู้ชมนะ